กำลังโทรมาเจอเจอไลน์ พี่เขาไอ้นี่หรือเปล่า
เขาจะคุยกับพี่พี่บอกเขาก่อนไหม ไม่บอกอะ
เอางั้นเลยเหรอจะไปบอกทำไมล่ะบอกแต่มันก็ไม่ให้สัมภาษณ์สิ
นี่ใครนี่ใคร มดดำ คุณแม่ละ เต้ ทำอะไรอยู่อะ
สวัสดีเจ๊ ห้ามเรียกเจ๊คุณมดดำสิให้เรียกคุณมดดำ
แกออกทีวีอยู่นะออกประชุมนางประชุมนางประชุมนี่นางประชุมอยู่
เปิดแมสซิ่ง เออ นี่สวัสดีนี่นี่นี่สรุปแล้วเขาบอก สวัสดีครับ
เธอเป็นมือที่สามระหว่างเคลลี่กับน้องนายกลายเป็นแบบว่าโอ้โห
มีการกดในไอจงไอจีกันเนี่ยสรุปแล้วคือยังไงไม่ไม่มี
ไม่มีอะไรนะครับเจ๊ เออยังไง มันเรียกเจ๊แต่เด็ก เจ๊
ก่อนแกเป็นแฟนกับยายใช่ไหม ใช่ครับเคยคบกัน เออ
ม่อะอายุยี่ยี่ห้ายี่หกอะ สมัยรู้จักฉันใหม่ใหม่

แล้วก็ก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วน้องก็ไปมีครอบครัว
แล้วก็ก็เหมือนกับเราก็ยังมีติดต่อกันบ้างเงี้ยครับ ตาม เฟซบุ๊ก ตาม ไอ จี อะไรเงี้ย อืม
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยเต้วิสรัฐเป็นคนที่เขาพูดถึงว่าเฮ้ยมีการแบบว่าเม้นต์ไอจีกัน
แฮปปี้วาเลนไทยกันในช่วงที่แบบว่าขาเตียงเขาหักรู้สึกยังไง
ผมงงนะคือผมก็อะไรก็ได้นะแต่ว่าเป็นมือที่สามก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
ใช่ครับก็เลยค่อนข้างตกใจเพราะว่าก็ไม่ค่อยชินกับข่าวข่าวมือที่สามเท่าไหร่
แล้วได้พูดคุยกับน้องนายบ้างยัง
ก็มีครับน้องก็โทรมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็ก่อนแถลงข่าวน้องก็ยังบอกว่า
เหมือนกับก็ขอโทษที่ดึงเราเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ๊
เราก็เลยบอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็ยังไงก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันเป็นภาพมือที่๓
พี่ว่ามันไม่ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับเราอะ
ก็คือยังพูดก็คุยกับน้องอยู่ปกตินั่นแหละถูกต้องไหม

แล้วพอรู้มาก่อนไหมว่าเขาเลิกกันแล้วเขาขาเตียงหักมาสักระยะหนึ่งเนี่ย

ไม่รู้เลยนะเจ๊แต่ว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้สักแป๊บ
มันเรียกเจเจเจ มัน เจเจเจ
มันชินไปแล้วไงนึกออกป่ะเอานักข่าวแองจี้เธอสัมภาษณ์

นี่อะแองจี้ถามว่า

เต้คือหลังจากมีข่าวออกไปเนี่ยค่ะ
มีคนตามไปสัมภาษณ์เยอะไหมคะพี่

ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใคร ขออนุญาตว่ามันไม่ใช่เรื่องของผม
รักของคนสองคนแล้วก็เราไม่เกี่ยวจริงๆอะเราก็ไม่รู้จะตอบอะไร

อย่างเงี้ย รู้สึกยังไงหลังจากที่แบบว่า

พูดกับ พี อาร์ เลยว่าเออข่าวมันออกเยอะกว่าตอนเราออกเพลงอีกเนาะ พี่เต้
พี่เต้ค่ะ แล้วก็ในไอจีพี่ที่แคปชั่นว่าแบบให้เชื่อมั่นในตัวผมนี่คือต้องการสื่อความหมายว่าอะไรครับพี่
คือเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ามีเอ่อพิธีกรร่วมกับพี่พี่มดดำเนี่ยโทรหาผม
อืม โทรหาว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงขอความจริง ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ คือหรือว่าคนเข้าใจว่าเราอะ มีมีมีคบหากับน้องจริงๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยอยากจะบอกแฟนเพลงหรือคนที่กำลังดูข่าวอยู่เนี่ยว่า จริง ๆ ให้เชื่อมั่นในตัวผมนะว่าผม คือผมไม่ อืม
ไม่มีทางที่จะไปแย่งแฟนใครอะครับ ใช่ อืม เหรอ ปกติมันโสดจนถึงวันนี้มันก็ยังโสด จริงๆประเด็นคือแกโสดไงอี เต้ อืม นั่นแหละ ใช่ คือต้องการมีมีตัวตนหรือยังพี่ พี่มียังเออ จริงมันก็จริง ๆ เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องครอบครัวสำหรับผมมันก็ยากอยู่แล้วนะนี่ มีข่าวนี้ขึ้นไปนี่น่าจะยากขึ้นไปอีกนะเนี่ย ค่ะ มันเลยวัยแล้วอีเต้เลยไปแล้ว ฮะ ไม่มันอยู่แต่ในห้องประชุมไงเออเออ หรือพี่หรือพี่เต้แต่นางก็หล่อ นะ อืม
หรือเปิดสดตอนนี้เลยค่ะช่องสามสิบสองค่ะ เอาอย่างนี้ฉันสัญญาเดี๋ยวจบรายการฉันจะหาแฟนให้แกคนหนึ่ง เออจริง โอ้ ไม่หาตัวเองก่อนไหม นั่งอยู่เนี่ยค่ะ ฉันจะหาแฟนให้แกคนหนึ่ง

คุณไปประชุมต่อเถอะขอโทษจะขอบคุณนะฮะครับสวัสดีค่ะ นี่น่าดัง

อันนี้มีคนถามว่า คุณแม่มดดำไม่มีเบอร์โทรศัพท์ใครบ้างคะ
เอางี้ดีกว่าตอนแรกจะถามว่าคุณแม่มีเบอร์ใครบ้าง
เปลี่ยนไปถามว่าคุณแม่มีเบอร์ใครบ้างดีกว่า ใช่

อันนี้พวกรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วไง

คุณไม่มีเบอร์แบบแหล่งข่าวทุกคนที่กำลังเป็นข่าว
หมดเลยอะเหมือนคุณแม่สร้างขึ้นมาแล้วคุณแม่ก็จบเอง
สงสัยฉันเป็นคนสร้างข่าวเนาะ แล้วคุณแม่ก็มีเบอร์ทุกคนเลย แองจี้ไม่ระแวง
มันเป็นเพื่อนกันหมดนะ แต่แค่แบบตัวฉันเองไม่ค่อยได้ออกไปเจอ
จริงทุกวันนี้มันเจอกันทางออนไลน์คือแบบว่าก็คุยกันอย่างเงี้นึกออกป่ะ
เหมือนมีเพื่อนกันก็แบบเพื่อนเยอะอาจต้องยอมรับตัวเองเป็นคนเพื่อนเยอะ
มีคนเข้ามาเต็มเลยแม่หาให้หนูบ้างคุณบอลลูนไงคะเพื่อนคุณแม่
ไม่เอาไม่เอาบอลลูนแก่แล้ว
ทำไมไม่ดึงพี่บอลลูเข้าไปในกรุ๊ปที่แจ็คเจ๊กอะไรเข้าไปแล้วดูเดินดูไปทุกวันเนาะ
เดี๋ยวหาแฟนให้นางคนนึงนางไม่มีแฟนแปลกเนอะ
คุณแม่หาให้หนูนะคะหนูกำลังโสดอยู่พี่เต้หล่อมาก

นางโสดจริงแล้วนางก็ไม่ได้คบกับใครด้วย
นางทำงานหนักนะสงสัยนางชอบทำงานมากกว่า
คนอยู่แต่ห้องประชุมอะจริงๆชีวิตอยู่แต่ในห้องประชุมก็เป็นอย่างนี้แหละ